เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยครับ

รถบรรทุกตีรากาหลายตลบเลยนะ
วงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะครับ
รถบรรทุกขนาดเล็กวิ่งอยู่ในซอยแหละครับ
แล้วรถจักรยานยนต์สองคันเขาเหมือนเขาแข่งแข่งกันมาครับ
คันแรกแซงผ่านไปได้แต่ว่าส่วนบิ๊กไบท์ที่มาอีกคันหนึ่งแซงไม่พ้น
ชนท้ายรถบรรทุกคันนี้สุดท้ายตีรังการหลายตลบ
กระเด็นไปฟาดกับเสาไฟนะฮะทั้งรถบรรทุกทั้งรถจักรยานยนต์
โอ้เศษซากนี่กระจายเกลื่อนไปหมดนะฮะคนถลายกันไป
คนขี่บิ๊กไบท์คือนายนนทพงศ์อายุสามสิบปีอันนี้เสียชีวิตทันทีเลยครับ
ค่ะ โอ้โหคือเหมือนเนื้อหุ้มเหล็กอะ นะ ใช่พี่ ป๊อป
คอหักขาหักไปหมดซี่โครงหักหลายซีกเลยแล้วหลังเกิดเหตุกลุ่มญาติญาติมาร้องไห้
ด้วยความเสียใจทั้งคุณแม่ทั้งคุณภรรยาครับเดินทางมาดูโอ้โห
คุณผู้ชมไปดูภาพนาทีนี้หน่อยแล้วกันนะฮะ
นี่ครับไม่มีใครทำใจได้นะครับนะก็ยังมีคนเจ็บอีกแปดรายครับ
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่พื้นนะฮะทีนี้หนึ่งในแปดเนี่ยเป็นคนซ้อน
ที่มากับผู้เสียชีวิตนะฮะอันนี้ก็สาหัสครับอีกเจ็ดคนมากับรถบรรทุกขนาดเล็กนั่นแหละครับที่ตีลังกาหลายตลบทำให้มีคนเจ็บเยอะนะครับ
ทีนี้คนขับรถบรรทุกคือคุณสุรพันธ์อายุสามสิบเจ็ดปีเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะกำลังพาครอบครัวกลับที่พักหลังจากไปขายก๋วยเตี๋ยวที่งานวัดกันมา
ตอนแรกเห็นคันแรกคันเดียวเหรอ ใช่เห็นคันแรกคันเดียว บิ๊กไบค์มาสองคัน มามากันกี่คันทั้งหมดบิ๊กไบค์

แต่ว่าตอนผมแซงไปอะรถคันนี้รถกระบะคันนี้

เขาขี่ตามผมมาติดติดเลยอ่าแล้ว

มาอยู่เพราะรถผมเนี่ยคันนี้ไม่มีกระจก

จะเข้าหนองเกดแล้วผมว่าเอ้าทำไมพี่ผมไม่มา

แต่เราไม่เห็นว่าตอนเขาชนเขาชนอะไร ไม่เห็นเลย ก็เสียใจกันทุกฝ่ายเนาะ ขับรถก็ช้าๆระวังกันหน่อยอย่าซิ่งมากเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใช่ค่ะ